อุดรธานีถ้าว่าเรื่องยิงกันตายนี่ก็อุกอ่านแล้วก็ดูบ้านป่าเมืองเถื่อน
แต่รอบนี้ยิงหมาตายในพื้นที่จังหวัดอุดรแล้วไม่ได้ยิงตายตัวเดียวนะคะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีหลายตัวมากที่โดนยิง
เป็นปืนคล้ายกับแบบเป็นปืนอัดลมหรืออะไรแบบนี้เวลายิงก็จะไม่มีเสียง
นี่คือสภาพของน้องบุฟเฟ่น้องบุฟเฟ่เป็นหมานะคะ

เขาแบบมีร่องรอยการถูกยิงจากคนใจร้ายพี่ก๊อฟ
คือหมามันไม่ได้ไปทำอะไรใครหรอกแล้วก็เจ้าของบอกว่า
ตัวน้องบุฟเฟ่เนี่ยก็ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายอะไรด้วย

ใช่ค่ะเจ้าของสุนัขนะคะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีก็นำภาพเนี้ย
ออกมาเผยแพร่ให้กับสื่อมวลชนคือแบบน้องบาดเจ็บมากเลยนะ
แล้วแต่ละตัวก็แบบโอ้โหบางตัวนี่คือทุรนทุรายอะค่ะ
โดนยิงตายกลางถนนคือไม่มีโอกาสที่จะแบบวิ่งหนีได้เลย
นี่คือสภาพของน้องบุฟเฟ่นะคะก็อยู่ในอาการหายใจรวยลินนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนสักประมาณทุ่มครึ่งของวันที่สามกุมภาพันธ์
ทีนี้ด้านของนายวีรพลรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
แล้วก็เป็นเจ้าของเพจบ้านดุงอัปเดต
เขาบอกว่ามีชาวบ้านร้องเรียนมา
บอกว่าหมาเนี่ยนะคะก็คือน้องบุฟเฟ่นี่แหละเป็นหมาเพศผู้

โดนยิงจากปืนแบบไม่ทราบขนาดน่าจะเป็นปืนอัดลมหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
โดนยิงที่ท้องหนึ่งนัดเลือดไหลแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็น้องบุฟเฟ่เนี่ยคือเหมือนวิ่งหนีตายแบบทุรนทุรายห่างจากจุด
โดนยิงมาสักห้าสิบเมตรก่อนจะล้มลงอยู่แบบนี้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยได้พูดคุยกับเจ้าของนะคะก็คือนางสาวแก้วมณีเป็นเจ้าของหมาที่ตายนี่แหละ
เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวอยู่ดีเลยนะคะ
พอทำกับข้าวเสร็จกะว่าจะเรียกน้องบุฟเฟ่แล้วก็สุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยมากิน
แต่พอเรียกหมาเท่านั้นแหละค่ะอุ้ยหมาวิ่งมาพร้อมกับเลือดไหลเลยอะ
เลือดแบบไหลติดเต็มขนเลยบาดเจ็บเลยอะค่ะ

เพราะว่ามันเหมือนแบบเออเขาพยายามเรียกแล้วปกติแล้วหมามันจะมาแล้วก็มีเสียงส่งเสียงร้องหรืออะไรแบบนี้นะคะ
แต่เจ้าของเนี่ยบอกว่าพอเรียกให้มากินข้าวเนี่ยเหมือนมันวิ่งมาด้วยอาการบาดเจ็บ
จนกระทั่งสิ้นลมหายใจตายต่อหน้าต่อตาเธอเลย
แล้วเธอเล่าไปร้องไห้ไปด้วยพี่ก๊อฟบีบหัวใจคนรักสุนัขมาก
รักสุนัขรักหมาเลี้ยงบางทีมันเหมือนลูกอะ
ถูกต้อง ลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เห็นเลือดแล้วก็มีรอยเลือดรอยเลือดมามาเยอะเลยค่ะเต็มเลย
หนูก็เลยแบบพอจะพาไปหาหมอตอนนั้นก็คือคลินิกอะไรเขาก็ปิดหมดแล้วพี่
ไม่ทันแล้วช่วยชีวิตน้องไม่ได้แล้วได้ยินเสียงหมาตัวเองร้องอะค่ะพี่มันทรมาน
เห็นใจนะคะ คนทำใจร้ายจังเลยอะ
ใช่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาก็รักอะคนเลี้ยงสุนัขเนี่ยจะเข้าใจนะ
เวลาหมาตายทีบางคนร้องห่มร้องไห้ตามเลยนะ อย่างชมพู่ก็เป็นนะเวลาหมาตัวเองตาย ครับ
แบบเสียใจมากเลยอะ ตอนน้องหมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้ตายนี่เศร้าไปเป็นเดือนอะ
เพราะพี่ก๊อฟก็ชอบเลี้ยงสุนัขเหมือนกัน ใช่ใช่มันอันนั้นมันป่วยตายแล้วก็เศร้านะอันนี้มันแบบโดนยิงตาย แล้วโดนยิงตาย
ไม่ได้ตายธรรมชาติไม่ได้เจ็บป่วยล้มตายหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ในขณะเดียวกันตัวของเจ้าของเองก็บอกว่าไม่มีหลักฐานไปชี้ชัดหรอกว่าใครเป็นคนยิง
หรือว่าใครทำแต่ทำแบบนี้เขาบอกว่าให้นึกถึงสัตว์หน่อย
เพราะว่าสัตว์เขาก็มีชีวิตเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ใครที่ใจร้ายกำลังจะทำร้ายไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือว่าวางยาเบื่อหมา
อันนี้ก็หยุดซะ สงสารน้องเขา นะคะ ใช่ครับ นะฮะ